ต่อกันที่เรื่องของพระและก็วัดนะคะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตำรวจนครบานแปดไปจับกลุ่มพระได้รูปหนึ่ง
ซึ่งพระรูปนี้มีพฤติกรรมเสพยาบ้าแล้วก็ชักชวนวัยรุ่นมาเสพยาบ้าอยู่ในวัดด้วยนะคะ
พอจับกลุ่มตัวได้นำมาสอบสวนสอบสวนรับสารภาพว่าทำจริง
และพ้นโทษยาเสพติดได้ไม่นานรวมทั้งหนีมาบวชครั้งนี้ด้วยค่ะ
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดค่ะจับกุมพระวสันต์ศรีสุขใส
อายุสามสิบหกปีที่กุฏิวัดแจงร้อนแขวงและเขตราชบุรณะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านระแวกนั้นนะคะ
และพระในวัดบอกว่าพระวสันต์มีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาบ้าและเสพยาบ้ากับกลุ่มวัยรุ่นภายในวัด

พอไปถึงวัดพบพระวสันอยู่ในลักษณะกำลังเมายาเสพติดเลยนะคะ
ก็เลยแสดงตัวขอเข้าตรวจค้น
ไปตรวจในย่ามพบอาวุธปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอีกหนึ่งชุด
จากการสอบถามพระวสันยอมรับว่าเสพจริงค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาบวชพ้นโทษคดีจำหน่ายยาเสพติด
แล้วก็มาบวชที่วัดก็ยังติดยาเสพติดอยู่ด้วย
จึงได้ชักชวนเพื่อนฝูงมาเสพยาบ้าแล้วก็จำหน่ายยาบ้าภายในวัดแจงร้อนแห่งนี้
ต่อมาตำรวจค่ะได้ทำการตรวจปัสสาวะนะคะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเสพจริงนะคะ
สรุปมีจริงนะคะฉี่เป็นสีม่วงนะคะ
ได้นำตัวพระวสันไปกราบขอขมาเจ้าอาวาสแล้วก็ศึก
ก่อนจะควบคุมตัวเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ
ส่งพนักงานสอบสวนสนราชบุรณะเจ้าของท้องที่ดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ